เรามาดูเหตุการณ์นี้กันซะหน่อยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านทองด้วยนะฮะ
เป็นนุ่มรับเหมาก่อสร้างแต่ไปติดพนันก็เลยตัดสินใจในการชิงทองคุณ
เอาไปเส้นเบอร์เริ่มเลยคว้าหมับคว้าเร็ววิ่งเร็วด้วยซ้ำนะฮะ
โอ้โหแล้วเอาเส้นใหญ่ซะด้วยคุณ
ใช่พนักงานตกใจมือสั่นทำอะไรไม่ถูกเลย
ตอนที่เขาเข้ามาเขาก็ทำทีทำท่าเหมือนเป็นลูกค้านะฮะมาดูสร้อยเส้นใหญ่หลายเส้นนะฮะ
พนักงานค่อยหยิบสร้อยออกมาคุณเส้นใหญ่ส่วนใหญ่บางทีเอาไว้ในลิ้นชักข้างใต้
พนักงานเอาถาดมาแล้วนะฮะเดี๋ยวจะเห็นพนักงานโอ้โหเอาทองเส้นเบอร์เริ่มเลยคุณ
ไม่รู้ว่าหนักกี่บาทอะ เออสามบาทห้าบาทได้มั้งนะครับ ค่ะ
ปรากฏนี่คุณเส้นนี้เส้นนี้ดูนะเอามาให้ดู
และสักพักหนึ่งเขาคงขอดูเส้นเล็กกว่านั้นอีกสองเส้นพนักงานเนี่ยเอาเส้นเล็กมาให้ดูอีกสองเส้น
และมีจังหวะที่พนักงานวางเส้นใหญ่เอาไว้กับเส้นเล็กเส้นหนึ่ง อ้อ
แล้วกำลังยื่นเส้นเล็กให้ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้คืนเส้นเล็กให้พนักงานนะจ๊ะ ค่ะ
แล้วคว้าเส้นใหญ่ที่อยู่ที่ถาดพร้อมกับเส้นเล็กที่อยู่ที่ถาดไปเลย
คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้เกิดเร็วมากและตัวคนชิงทองเนี่ย
เลือกเส้นใหญ่ไปเลยนะครับ นี่ดูสิขนาดอยู่แต่มุมกล้องวงจรปิดอยู่ไกล
ยังเห็นเส้นแบบหนามาก เส้นใหญ่มากคุณ
เขาเล็งไว้แล้วนะว่าจะเอาเส้นใหญ่ให้เส้นเล็กที่เขาถือไว้
เขาทำทีทำท่าคืนพนักงานร้านทองไปนะฮะ
นี่ภาพทั้งหมดจากกล้องวงจรปิดของห้างทองแห่งหนึ่ง
ก็คือที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานีบันทึกได้ทั้งหมด
คุณดูสิความหมับไปแล้วนะฮะผู้ชายคนหนึ่งทำทีทำท่าเป็นลูกค้า
แล้วก็คว้าทองเส้นใหญ่ไปนะครับตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกร
ตรวจสอบทันที แล้วจับกลุ่มทันทีที่จับกลุ่มได้เพราะมีพลเมืองดี
เขาดักทางไว้คุณคือตัวของคนร้ายเนี่ยหนีไม่รอดฮะ
สะดุดขาตัวเองหน้าล้มขม่ำพลเมืองดี
ตำรวจสพประตูน้ำจุลาลงกรก็มาตรวจสอบนะครับ
คนร้ายก็คือนายพิรุณใจแสนอายุสี่สิบสองปีอาชีพผู้รับเหมาก่อสร้าง

ขับรถกระบะสี่ประตูมาก่อเหตุด้วยนะธรรมดาโจร

แต่ทีนี้เขามีรถมีราขับมาแล้วมาก่อเหตุนะครับ
อย่างที่บอกไปไม่รอดวิ่งไปยังไม่ถึงรถเลยนะฮะ
ล้มซะก่อนจนถูกจับได้คุณ
สร้อยคอทองคำที่เห็นเนี่ยเส้นหนาคุณ

เจ้าตัวอ้างว่าติดหนี้พนันจึงก่อเหตุครั้งนี้นะฮะ
ส่วนพลเมืองดีเล่านาทีเกิดเหตุนะครับ

ของมูลที่กองทุนการศึกษาผู้ด้อยโอกาส

จังหวะนั้นได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง
บอกว่ามีโจรเอาทองไปมีโจรเอาทองไป
พอดีกับที่คนร้ายวิ่งผ่านหน้าบูธที่เขายืนอยู่

แต่ด้วยสัญชาติยานและขาคุณ
มันวิ่งตามไปเองแบบอัตโนมัติน้องคนนี้นะฮะ
ประจวบกับคนร้ายสะดุดล้มพอดีจึงจับตัวไว้ได้

ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะตำรวจเนี่ยคุมตัวไปที่โรงพักนั่งคอตกครับรับสาภาพหมดเปลือกเลยว่าเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินเรื่องของการพนันเนี่ยนะฮะจะหาเงินไปใช้หนี้แต่สุดท้ายไปไม่รอดตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีหนักตามกฎหมายต่อไปนะครับ